บอกว่าศูนย์เด็กอ่อนทำไมนำศพลูกน้อยไปเผาที่วัดโดยไม่แจ้ง
แต่สับปะเหลอออกมายืนยันแล้ว
เพราะทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับสับปะเหลอ
ที่ทำพิธีในการเผาศพเด็กน้อยเนี่ย
บอกว่าในวันที่เผาทางเจ้าหน้าที่ศูนย์เด็กอ่อนก็มา
ทางญาติทางครอบครัวของเด็กก็มา
ถ้าจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการจะเผาเด็กเนี่ย
ทำไมไม่แจ้งตั้งแต่วันจะเผา

คุณผู้ชมเรื่องนี้มันอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งค่อยฟัง
คือเพจสายใหม่ต้องรอดโพสต์ข้อความในเพจบอกว่า
ถ้าศูนย์เด็กอ่อนชิงเผาศพลูกของเรา
โดยที่ไม่แจ้งให้พ่อแม่รู้
ถ้าเราเป็นพ่อแม่เด็กเราจะรู้สึกอย่างไรคะ
พร้อมกับมีรูปนี้คุณเหมือนหญิงสาวคนหนึ่ง

ถือรูปหน้าโรงศพถ่ายในวัดแห่งหนึ่ง
ทีมข่าวตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
เดินทางไปที่วัดกลางเกร็ดที่อำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีนะฮะไปพบกับสับปะเหลอของวัด
นี่คุณนฤทเทพให้ข้อมูลบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมาประมาณบ่ายโมง
ทางวัดได้รับการติดต่อจากศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่ง

ว่าจะนำร่างของเด็กหญิงอายุประมาณหนึ่งขวบที่เสียชีวิต

ใบรับรองสาเหตุการเสียชีวิตมายืนยัน
ทางวัดจึงได้รับร่างไว้
แล้วดำเนินการชาปนกิจในเย็นวันเดียวกัน
โดยมีการประกอบพิธีกรรมเหมือนงานศพทั่วไป

โดยสับปะเหลอบอกว่าตนเองกับเจ้าหน้าที่คนอื่น

ไม่พบสิ่งผิดปกติหรือรอยฟกช้ำถูกทำร้ายแต่อย่างใด

ประกอบกับมีใบมรณบัตรมายืนยัน
สับปะเลอเองก็ยังเห็นว่ามีครอบครัวของเด็กหญิงมาร่วมงาน
ยืนจับกลุ่มกันร้องไห้อยู่เลย
ในงานไม่เห็นว่ามีใครร้องคัดค้านห้ามเผาศพเลย
กระทั่งงานเผาศพเสร็จเรียบร้อย
พอเช้าวันนี้ครอบครัวเด็กก็มาเก็บอัฐิตามปกติเลย
ไม่เห็นมีท่าทีว่าใครจะขอร้องให้เก็บศพเอาไว้
เพื่อพิสูจน์เลยนะฮะ
ในศพเด็กที่มาหากับเราอย่างนี้
พอมีแจ้งมาทางศูนย์อย่างนี้
พอมีใบอะไรประกอบเรียบร้อยปุ๊บเราก็ทำการเผา
ครอบครัวเด็กที่เขาเข้ามาร่วมงานด้วยไหม มานะ

เขาก็ร้องยืนร้องไห้ อ่า เออเขาก็ยืนร้อง
มีการคุยไหมว่ายังสงสัยสาเหตุการเสียชีวิตของเด็ก
ไม่ได้พูดอะไรถ้าพูดเราก็เอกใจแล้ว
เราพูดการตายเราเอกใจอยู่แล้วแหละ
ก็ไม่ได้พูดร้องยืนร้องไห้เสียใจอะไรอย่างนี้
มาทำพิธีอะไรตามศาสนาถูกต้องอะ
คุณคือก็ต้องดูไงว่าทางฝั่งที่บอกว่าเป็นญาติ
เป็นครอบครัวของเด็กคือใครกันแน่
เพราะว่าไม่งั้นแม่จะออกมาแล้วแม่ก็บอกว่าไม่พอใจแบบนี้ได้ยังไง
แต่พี่สับปะเลอเขาก็บอกแบบนี้ไงเขาก็เห็นญาติมาแล้ว
แล้วไม่มีใครคัดค้านทางวัดทางสับปะเริก
พิธีไปตามร้องขอ ใบมรณบัตรก็มีศพก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติด้วย ทางวัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับการรีบร้อนในการเผาศพเด็กนะครับทีนี้ทีมข่าวของเราเดินทางไปที่ศูนย์เด็กอ่อน
ย่านอำเภอปากเกร็ดนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ถึงกรณีนี้
ที่เป็นข่าวเป็นคราวต้องมีการตรวจสอบ
ทราบว่าเด็กหญิงที่เสียชีวิตอายุ แปด เดือน ป่วยด้วยโรคประจำตัว
แต่ว่าทางศูนย์ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้มากกว่านี้
ทางศูนย์รับเด็กเข้ามาดูแลตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมหกห้า

จากนั้นเด็กป่วยจึงได้ส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาล
กระทั่งทางแพทย์แจ้งว่าเด็กเสียชีวิต
ทางศูนย์ก็แจ้งให้ญาติได้รับทราบ
โดยมีญาติเด็กสี่คนมาร่วมงานศพ
ยืนยันว่าศูนย์แจ้งญาติทุกขั้นตอน
ตั้งแต่เด็กป่วยได้รับการรักษาจนกระทั่งเสียชีวิตนะครับ

จะมารับศพไปดำเนินการเองไหม
ยายแจ้งความประสงค์ให้ทางศูนย์ดำเนินการให้
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมว่าญาติเป็นใคร

ผู้สื่อข่าวได้โทรศัพท์ไปสอบถามแม่ของเด็กนะครับ
คุณแม่อายุ ยี่สิบแปด ปีคนในรูปเนี่ยนะครับ
เปิดเผยว่าแม่เองก็ยังติดใจเรื่องที่ศูนย์เด็กอ่อน
เร่งรีบเผาศพลูกของตนเอง
เหมือนมีอะไรที่ผิดปกติซ่อนอยู่หรือไม่
ในฐานะแม่ยังมีข้อกังขาว่าทางศูนย์เด็กอ่อน

เอาไปอยู่ด้วยเพียงไม่นานก็เสียชีวิต

ก็ต้องมีขั้นมีตอนในการที่จะต้องตรวจสอบกันต่อไปนะครับ